ไม่ใช่มนุษย์ทำกับเด็กได้อย่างนี้
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ห้าสิบสี่ วันนะครับ
คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตะบนกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารซึ่งหายไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
ค่ะถูกพบเป็นศพบนเขาหลังบ้านนะฮะ
ที่เรียกว่าภูเหล็กไฟเนี่ยสิบสี่พฤษภาคม
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมจำได้มีพระรูปหนึ่งนะ
เป็นพระที่อยู่ที่อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
พระรูปเนี้ยฮะ พระดาวฟ้า ค่ะ
มาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าจะมาช่วยบอกว่าใครทำร้ายน้องชมพู่
แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ที่บ้านค่ะไปร้อยเอ็ดพอดีค่ะ
เจอผู้สื่อข่าวของเราก็บอกว่าโอ้โหเนี่ย
นิมิตเห็นน้องชมพู่เองก็มานั่งอยู่ข้างข้างอืม
นิมิตเห็นว่าคนร้ายเนี่ยเป็นแบบนั้นแบบนี้
สรุปใจความก็คือบอกว่าคนในครอบครัวนี่แหละ
ทำร้ายน้องชมพู่ สายเลือดเดียวกันนี่แหละที่เป็นคนทำ

ก็คิดว่าจะกลับวัดไปแล้วค่ะ
เช้าวันนี้มาอีกฮะ รอเจอ

คราวนี้เจอฮะเพราะว่าเขาอยู่บ้านกันหมดนะครับ
เจอคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะเจอน้าเสริมน้าตายนะ
ที่เป็นน้าของน้องชมพู่เจอณแตด้วยนะน้าชายนะครับ
อ่าเจอยายน้องชมพู่ด้วยนะคุณยายสมควรอยู่กันพร้อมหน้าเลย
ค่ะพระดาวฟ้ามาถึงก็นั่งบนแคร่หน้าบ้านเนี่ยนะครับ
อ่าแล้วก็บอกว่าเมื่อคืนนิมิตอีกนะ นิมิตเพิ่มอีก
ถูกต้องนะเมื่อคืนก็ไม่ได้กลับไปที่วัดแต่ไม่รู้ว่าไปจำ

เช้าเนี่ยจะรอมาอีกแล้วบอกเมื่อคืนนิมิตอีกแล้ว
อ้างว่ามีดวงวิญญาณน้องชมพู่ กับดวงวิญญาณของแม่น้องชมพู่
ในอดีตชาติค่ะมาบอกในฝันในนิมิตร
ว่าคนร้ายที่ร่วมกันฆ่าน้องชมพู่มีห้าคน
เป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่งในจำนวนนี้สองสามคนเนี่ย
คือคนในครอบครัวของน้องชมพู่เองนี่ฮะอ้างอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วบอกว่าที่เหลือเนี่ยเป็นเครือญาติ
พระดาวฟ้ายังบอกถึงเรื่องที่มียายคนหนึ่งนะในหมู่บ้านเนี่ย
ถูกใครบางคนเขียนจดหมายขู่ว่าอย่าไปบอกใครอย่ารู้มาก
อย่าพูดมากเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
พระดาวฟ้าอ้างว่าเรื่องนี้ตัวเองก็เห็นจากนิมิตเหมือนกัน
คนที่เขียนขู่ก็คือหนึ่งในคนร้ายนั่นแหละ
ซึ่งยายคนนี้เนี่ยก็คงจะกลัว ว่าเกิดอาจจะเกิดอันตราย
ว่ากลัวตายหากพูดความจริงออกมา
โอ้โหนี่ฮะ ญาติญาติฟังอยู่เนี่ย
บรรยากาศนี้อึมครึมเลยฮะ บรรยากาศนี้ตึงเครียดเลย ค่ะ
โดยเฉพาะคุณแม่กับคุณยายของน้องชมพู่เนี่ย
ถึงขั้นบอกพระพูดแบบนี้เนี่ยพระมีหลักฐานอะไร
พูดแบบนี้ใส่ร้ายครอบครัวกันชัด
เขาปิดด้วยเงิน ปิดปากด้วยเงินผู้ละหมื่นผู้ละหมื่น

เป็นผู้ชายนี่ อายุประมาณเท่าใดค่ะ ก็ ไหนลูกบอกพ่อสิ
เลยบ่ต้องอาย พูดเลย
ประมาณ สาม สามสิบ มีอีกอีกประมาณสามสิบเอ่อเป็นรุ่น ยี่สิบกว่าสามสิบกว่า
แล้วก็สี่สิบกว่า อยู่แค่นี้ พระอาจารย์ผิดตั้งแต่มาแสดงนิมิตแล้วค่ะ
ขอโทษขออภัยเด้อ ค่ะ อืมโดยที่ว่า หนูน่ะบ่
หยังหรอกค่ะหนูบ่เครียดเอื้อยน้องหนูดอกหนูฮู้ว่า

มันก็ให้ได้ลูกยาย มันส่งผลกระทบต่อครอบครัวเราโดยตรงค่ะอยู่ๆสิมาหาว่าญาติแม่ชมพู่ค่ะนี่มันบ่ถูกค่ะ ด้วยด้วย บ่
ความที่พระอาจารย์นั่งสมาธิซื่อๆบ่ได้หลักฐานนะคะเพราะว่าคู่มือนี่นะ แม้แต่ว่าแค่พยานก็ยังใส่บ่ได้ โอ้ ว้าว เอาดีกลายเป็นพิษ

ยายทั้งสี่เลยเครือญาติเครือญาติ เครือญาติ
นี่เอาเรื่องเหมือนกันนะถามไปถามมาเนี่ย
แล้วตอนที่บอกนี่ก็พยายามชี้มือชี้ไม้
เหมือนกับจะบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยมานั่งอยู่ใกล้
เพราะว่ามีการเหมือนคุยกับใครก็ไม่รู้ที่บอกเอาพูดมาเลย

คือเมื่อวานที่มาเนี่ยพระรูปนี้นะบอกว่าเนี่ย

ผมก็ยังบอกเลยว่าอ๋อใช่ฮะ
ถ้าท่านจะบอกว่าน้องชมพู่หรือใครมานั่งดูอยู่เนี่ย
ก็อย่าลืมว่าสำนักพุทธเขาก็ดูอยู่
เนี่ยก็ไปมาครับ
คุณแม่น้องชมพู่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็คุณยายบอกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่านิมนต์ค่ะ
ไม่ใช่นิมนต์ฉันเพลงหรือว่าเข้าบ้านนะ

ก็พระดาวฟ้าก็กลับวัดไปก่อนจะเดินทางออกไปเนี่ยนะ
ยังย้ำอีกนะบอกเอาไม่เป็นไรอัตมากลับก็ได้
แต่อีกสามวันคดีนี้จบแน่
อีกสามวันคดีนี้จบแน่ประมาณอย่างนั้นนะครับ
คุณแม่น้องชมพู่บอกกับเราว่าไม่เชื่อนะฮะ
ยังไงก็ไม่เชื่อว่าคนในครอบครัวจะเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่
เพราะในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปอะนะฮะนี่ฮะ

คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าเนี่ยฮะ
จะเป็นลุงเขยน้าเขยก็แล้วแต่เนี่ย
แม่น้องชมพู่บอกว่าทุกคนมีไทม์ไลน์ช่วงเวลาของตัวเอง
พฤษภาคมจนถึงสิบสี่พฤษภาคมที่พบศพลูกสาว
ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงทุกคนเขาชัดเจนหมด
มาห้าสิบกว่าวันตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้
ครอบครัวก็เครียดค่ะชาวบ้านเองก็เครียดกันไปหมด
นี่อยู่ดีดีพระอะไรก็ไม่รู้มานิมิตนู่นนิมิตนี่
เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
ในสามวันต้องได้แน่ล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วอีกสักพักก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอีกพักนึงคือ
แม่ถามเยอะก็เลยเหลือห้าสิบห้าสิบค่ะแม่ก็บอกพระอยู่ว่า
ถ้ามีนิมิตมาตรงนี้คือได้ออกทีวีทุกคนนะคะ
แต่แม่ก็รู้สึกแหละว่าชีวิตทุกคนไม่ปกติไม่เหมือนเดิม
ส่วนนายนารินหลาโพหรือว่ากระแตนะครับ
น้องชายของคุณแม่น้องชมพู่นะฮะก็บอกว่าทุกคนเขาก็มีเวลาของตัวเองหมด
ในวันนั้นอย่างสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
น้ากระแตก็ไปซื้อหนูกับน้องสาวไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าสิบโมงเช้า
พี่สาวก็โทรมาถามว่าเออเอาหลานไปด้วยหรือเปล่า
อ่าก็บอกไปว่าเออหลานไม่ได้เอาไปนะ
ทีแรกเขาคิดว่าเออพาหลานไปเที่ยวด้วยหรือเปล่าเขาไม่ได้พาไป
หลังจากนั้นก็มาช่วยกันตามหานะครับ
ยืนยันว่าในครอบครัวไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่อย่างแน่นอน
คุณตาน้องชมพู่ก็ยืนยันนะครับ
แล้วบอกว่าพระที่มาบอกแบบนี้เนี่ยทำให้ครอบครัวรับไม่ได้
เหมือนกับมีคนมาเหยียบหัวใจคนในครอบครัวทีเดียวนะฮะ
ถึงขั้นอยากไปแจ้งความจับพระรูปนี้เลย
บอกว่าจะมาแผ่เมตตา จะมาแผ่เมตตาพรุ่งนี้ค่อยกลับ จะมาแผ่เมตตา
งั้นก็น้าเสือก็ไปแจ้งไปไปบอกพระอาจารย์บุญมาว่าจะมีพระมานอนที่วัดเรา
แต่พอมาตอนเช้าได้ยินยายเล่าให้ฟัง
ว่าคนในครอบครัวทำโกรธ ไม่พอใจกับพระองค์นั้นเลย
มาว่าเราเราจะรักหลานจะตายพ่อแม่เขารักลูกจะตาย
แล้วทำไมหาว่า เป้พ่อญาติพี่น้องฆ่าหลาน
พระองค์นี้น่าแจ้งตำรวจจับเลย
ถ้ามาพูดอย่างนี้นะไม่มาดีกว่า ไม่ต้องมาดีกว่า

พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วความจริงมันยังไม่กระจ่าง
มันไม่มีข้อมูลอะไรที่จับต้องได้ออกมาชัดเจนนัก

หลายคนก็พยายามย้อนกลับไปดูข้อมูลเล็กน้อย
ลองเอามาประติดประต่อย้อนนึกกันดูอีกทีว่าเอ๊ะ
มันมีตรงไหนอย่างไรบ้างที่เราจะสามารถไขคำตอบ
หรือว่าหาอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้
หลายคนพุ่งเป้าไปที่เรื่องของรถแบ็คโฮ
ถ้าจำกันได้รถแบ็คโฮลคือสิ่งที่น้องชมพู่
ถือเล่นอยู่ในวันที่หายตัวไป
แล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปพบอยู่บนภูเหล็กไฟ

เดี๋ยวถ้ามีภาพรถแบ็คโฮลเอามาเลยนะฮะ
เพราะว่าเราจะไปเรื่องรถแบ็คโฮลแล้วนะครับ
แบ็คโฮคันสีเหลืองคันนี้ท่านผู้ชมครับ
คือมีชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
บางคนเขาบอกว่าเขายังเจออยู่ที่จุดเกิดเหตุ

ทำไมขึ้นไปอยู่ที่แถวภูเหล็กไฟ

เนี่ยค่ะคันนี้เลยสีเหลืองเหลืองเนี่ยค่ะ

ทีนี้เขาก็เลยงงกันว่าเอ๊ะหรือจริงแล้วเนี่ย

แต่มีใครสักคนต้องการอำพราง

ด้วยการเอาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหรือเปล่า
หลายคนเลยย้อนกลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องรถแบ็คโฮล
เป็นหลักฐานในคดีนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือจากที่ตรวจสอบสอบสวนสอบถามกันมาเนี่ย
มีชาวบ้านกกอกอย่างน้อยสามคนด้วยกันนะคะ
ที่ ยอมเปิดเผยว่าเขาเห็นรถแบ็คโฮของเล่นคันนี้
อยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันแรกที่น้องชมพู่หายตัวไป

เราขอเรียกว่าป้าย้อมกันแล้วกันนะคะ
เป็นคนแรกเลยที่รู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป

ยอมบอกว่าป้าเห็นจริง
เห็นว่ารถแบ็คโฮสีเหลืองคันนี้
มันอยู่ตรงหลุมใต้ต้นมะม่วงที่บ้านน้าตาย

มีจดหมายมาขู่ป้ายอม

เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะเข้าตัว
อีกคนนึงค่ะก็เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเหมือนกัน
แต่เขาไม่ขอเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามนะคะ

มาในเวลาไล่เรียกกันกับป้ายอมเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเห็นรถแบ็คโฮคันนี้เหมือนกัน
และคนที่สามเพิ่งจะแสดงตัวมาเมื่อวานนะคะ

แย้มบอกว่าเห็นป้าเห็นเลย
รถของเล่นมันถูกทิ้งอยู่ในหลุม
แต่เป็นหลุมคนละหลุมกับที่ป้าย้อมเห็นค่ะ
คือคราวเนี้ยด้วยความที่ระยะเวลามันก็ผ่านมานานแล้วอืม
ไม่มีกล้องวงจรปิดให้เราได้ตรวจสอบว่าตรงมันอยู่หลุมไหนยังไงกันแน่

ของเล่นมันเดินไปไหนเองไม่ได้
บางคนบอกเห็นอยู่หลุมนี้อีกคนบอกเห็นอยู่อีกหลุมหนึ่ง
แต่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปเจอบนภูเหล็กไฟ
แย้มเล่าอย่างละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
บอกว่าป้าเนี่ยมาหลังจากที่มีชาวบ้านหลายคนมาที่บ้านน้องชมพู่แล้ว
น่าจะประมาณสักสิบโมงได้
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนหยิบรถแบ็คโฮคันนี้

แต่ทั้งสามคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันที่พูดเหมือนกันเลยทั้งสามคน
ก็คือว่างงมาก
งงว่าทำไมรถแบ็คโฮคันนี้ที่เขาเห็นว่ามันอยู่ใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
มันขึ้นไปอยู่บนภูเหล็กไฟเป็นตำรวจที่ไปพบหลักฐานชิ้นนี้
ได้ยังไงในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
เพราะวันที่สิบเอ็ด สามคนนี้ยืนยันว่าเขาเห็นมันอยู่ข้างล่างที่ใต้ต้นมะม่วง
เราก็พยายามตามไปคลายข้อสงสัยนี้เพื่อจะให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ
ต้องบอกก่อนว่ารถแบ็คโฮคันนี้เนี่ยไม่ใช่ของน้องชมพู่นะคะ
เป็นของน้องอาชิน้องอาชิเป็นลูกของนางสาววิพาดา
ก็เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยแหละค่ะ
แม่น้องอาชิก็เล่าให้ฟังนะคะว่า ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปหนึ่งวันเนี่ย
แม่ก็พาน้องอาชิไปเล่นกับน้องชมพู่ จนกระทั่งสิบเอ็ดพฤษภาคม ครับ
พอรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปที่รู้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าแม่น้องชมพู่โทรมาหาเขา
ตอนประมาณสักสิบโมงยี่สิบนาทีถามว่าชมพู่ไปกับแม่อาชีหรือเปล่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม่อาชีไปซื้อของอยู่ที่อำเภอเต่างอยแม่อาชีก็ตอบแม่ของน้องชมพู่ไปว่า
ไม่ได้พามานะแล้วก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน
ตอนกลับมาเนี่ยทั้งตัวเธอแม่สามีแล้วก็น้องอาชิสามคน
ก็รีบมาที่บ้านน้องชมพู่เวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
แม่ยืนยันนะคะว่าแม่ไม่เห็นรถแบ็คโฮสีเหลืองของลูกชายเลย
เพราะว่าถ้ามันเห็นอยู่ตรงนั้นเนี่ยอาชีต้องวิ่งไปเก็บแน่นอน
เพราะว่าอาชิรักรถคันนี้มากหวงของเล่นอันนี้มาก
ทีมข่าวเราก็พยายามย้ำนะเผื่อว่าเออเวลามันผ่านมานาน
แม่จะลืมหรือเปล่าก็ถามย้ำนะคะว่า
ไม่เห็นจริงใช่ไหมมันไม่อยู่จริงใช่ไหม
เพราะมีชาวบ้านให้ข้อมูลมาไม่ใช่ชาวบ้านคนเดียวด้วย
ให้ข้อมูลมาบอกว่า เขาเห็นว่าแม่อาชิยังใช้เท้าเขี่ยรถแบ็คโฮสีเหลืองคันนี้อยู่เลย
แล้วก็พูดว่าเป็นของลูกชายที่นำมาเล่นแล้วลืมไว้
พอนักข่าวเราถามไปแบบนี้ปุ๊บแม่น้องอาชิถามกลับมาทันทีเลยนะคะว่า
ใครเป็นคนพูดแม่ขอยืนยันตรงนี้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ารถไม่ได้อยู่ตรงนั้น
น้องอาชิไม่ใช่ของน้องชมพู่
ทีนี้กลับไปที่ป้าย้อม
คนแรกสุดเลยที่ยอมเปิดเผยให้เราฟัง
ย้อมบอกว่าหลังจากที่ป้าพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะ

ทำไมเขาไม่ออกมาพูดกันอืมทำไมไม่ยอมพูดความจริงกันอะ
แถมยังมีบางคนมาสั่งห้ามไม่ให้ป้าพูดด้วย
ว่ามีใครบ้างที่เห็นรถของเล่นเด็กคันนี้
ป้าเนี่ยยังถูกตำหนิจากครอบครัวน้องชมพู่อีกนะว่าไม่ยอมพูดความจริง
แม่คิดว่าทำไมเขาถึงต้องบอกว่าบอกว่าไม่เห็นไม่เห็น ไม่รู้ค่ะ
แล้วเห็นว่าเขาบอกแม่ด้วยใช่ไหมว่าห้ามพูดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ให้โยงถึงเขาว่าเขาเห็นด้วย
หลังที่ออกสื่อป้าออกสื่อแล้วเมื่อวานเมื่อเช้าตอนเช้า

ใช่กดมากเลย
แล้วก็ตอนนั้นคือกลัวมากเลย

ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าป้ายอมแกบอกว่าหลังจากที่แกพูดเรื่องนี้ไปเนี่ย
อยู่มีจดหมายขู่มาวางไว้ที่บ้านเลย
เขาบอกว่าเป็นไอ้โม่งนะคะนำจดหมายที่มีข้อความทำนองข่มขู่
ข้อความสั้นเลยบอกว่ารู้มากพูดมากระวังจะเข้าตัว
เอามาวางอยู่ที่แคร่หน้าบ้านป้าย้อม
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ยอมบอกว่าตอนแรกที่หยิบมาอ่านก็ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่
ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากค่ะก็เอากระดาษแผ่นนั้นอะ
ใส่เผาไฟไปตอนจะทำกับข้าวครับ
ทีนี้ไอ้ที่ย้อนกลับมาฉุกคิดได้เพราะว่าผ่านไปสองวัน
ก็คือเมื่อวานนี้ ออกไปซื้อผักที่ร้านค้า
ไปเจอนายโชธช่วงก็เป็นคนในหมู่บ้านนะคะ
นายโชช่วงมากระซิบข้างหูป้าย้อม
แล้วพูดจาเหมือนข้อความในจดหมายเลย
แกเลยตกใจมากนึกเชื่อมโยงกันได้ว่า
โอ้โหทำไมพูดจาตรงกันขนาดนี้อะ
ช่วงไปรู้อะไรมาหรือเปล่าถึงมาพูดจาแบบนี้กับป้า
เจ๊ทำไมรู้มากพูดมากระวังจะเข้าตัวนะเจ๊
ไอ้นี่ แบบภาษาคนไทยเนอะ
แบบอันนี้ทำไมมันพูดคล้ายกับจดหมายเมื่อวานวะ
เราเราเผาแล้วไง
มานอนคิดทั้งคืนนอนไม่ได้เลย

แล้วก็ตื่นค่ะเพราะไปทำงาน
เพื่อนก็บอกนั่นแหละคืออันตรายที่สุด

ฮะ
นี่ก็เป็นคำบอกเล่าจากป้ายอมนะคะครับเราเจอนายโชธช่วงด้วย
ไหนถูกพาดพิงแล้วต้องคุยหน่อยว่าไปพูดจริงหรือเปล่า
กระซิบข้างหูป้าย้อมแบบนี้จริงหรือเปล่าครับ
นายโชช่วงเล่าให้คุณระวีการฟังนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับป้าย้อมเนี่ย
พูดจริง ยอมรับเลยว่าพูดจริงผมพูดแต่ผมไม่ได้พูดเรื่องน้องชมพู่
ผมพูดเรื่องกรณีของนายนารินที่โดนดำเนินคดีอนาจารย์เด็กห้าขวบ
นายนารินเนี่ยตกเป็นหนึ่งผู้ต้องสงสัยกรณีเรื่องของน้องชมพู่ด้วย
แล้วถัดมาเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของไปกระทำอนาจารย์หลานของตัวเองวัยห้าขวบ
ก็เพิ่งจะมีการตรวจสอบกันไปนะคะ ทีนี้นายโชติช่วงบอกว่าผมไม่ได้พูดเหมือนในกระดาษ
ครับสิ่งที่ผมกระซิบบอกป้าย้อมวันนั้นเขาพูดว่าระวังนะระวังจะเดือดร้อน
ถ้าไปให้สัมภาษณ์หรือเป็นพยานในคดีของนายนารินอะ เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะ
ยอมยังเข้าใจตรงกันอยู่เลยว่าเขาพูดถึงเรื่องของนายนาริน
ไปไปมามากลายเป็นไปขู่เรื่องน้องชมพู่ได้ยังไงเขาก็งงเหมือนกันค่ะ
แล้วนายโชชช่วงก็พูดด้วยนะว่าที่ไปเตือนป้าแกเนี่ยไม่ได้จะข่มขู่นะ
ครับเป็นห่วงพูดด้วยความห่วงใยก็เห็นว่าเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน
ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับแกมาก่อนก็กลัวว่าแกจะได้รับอันตราย
อีกอย่างหนึ่งที่เขาสงสัยก็คือว่าป้าได้รับจดหมายขู่อะ
ทำไมป้าไม่แจ้งตำรวจอะป้าเอาไปเผาทำกับข้าวทำไม

ผมพูดด้วยความเป็นห่วงเลยครับไอ้การให้สัมภาษณ์หรือเป็นพยาน
ที่แจ้งความแจ้งตำรวจก็คือพี่ชายเขาเองว่าอย่างนี้นะ
ศาลนะเขาจะไม่ออกหมายจับใครง่าย
ถ้าเขาไม่มีข้อมูลหลักฐานที่เพียงพอ ก็เลยพูดอย่างนี้แต่แกก็แบบไม่จะฟัง วันนี้แหละมีจดหมายไปข่มขู่อะไรอย่างนี้โอ้ผมว่า ไร้สาระมากๆเลยผมนะข่มขู่ทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจข่มขู่ตรงไหนผมยังมาคิดเด้อมี
แต่ความหวังดีทั้งนั้นที่คุยกัน นอกจากไม่ถูกใจคำพูดไม่
ถูกใจตรงที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันแค่นั้นมั้ง
นายโชช่วงเล่าให้เราฟังด้วยนะคะว่าจริงวันเกิดเหตุเนี่ย
พอรู้ข่าวเนี่ยเขาก็รีบขี่รถไปที่บ้านน้องชมพู่เลย
เห็นว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยยืนอยู่หน้าบ้านด้วยท่าทีตกใจ
ตัวเขาก็ถามน้องสดิ้งนะคะว่าเห็นน้องครั้งสุดท้ายตรงไหน
เพื่อจะหาข้อมูลจะได้ออกไปช่วยกันตามหา
สดิ้งก็ชี้มือไปที่หลุมดินใต้ต้นมะม่วง
โชดช่วงเดินตามไปดูใต้ต้นมะม่วงตรงนั้นเลยนะคะ
เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมีแค่ผลมะม่วงกับรอยรองเท้าเด็ก
แต่เขาไม่เห็นรถแบ็คโฮคันสีเหลืองนะคะครับ
ก็ต้องให้ชุดคลี่คลายคดีที่ตอนนี้ก็ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไล่ตรวจสอบกันต่อนะฮะ ห้าสิบกว่าวันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ อืม
บอกว่ามีตำรวจที่ทำงานในพื้นที่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจคนไหนอะไรยังไงนะ ที่ส่งข้อมูลมาหรือว่า
อาจจะเปลยมาก็แล้วแต่บอกว่ามีคนคนนึง
ที่ดูเหมือนกับว่าจะร้อนตัว แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอด
หลักฐานตรงนี้ บุคคลคนนี้ก็จะคอยออกมาพูดผ่านสื่อตลอดว่า
อันนี้ผมไม่เกี่ยวหรอกผมไปอยู่ตรงนั้นเพราะผมต้องทำแบบนี้

คือเหมือนชี้แจงล่วงหน้าไว้เลย ใช่แล้วก็เป็นการที่จะได้ บอกเรื่องราวของตัวเองไว้ก่อนว่า
ไม่เกี่ยวนะแล้วต้องไปอยู่ตรงนั้นเพราะมันมีเหตุแบบนี้
เรื่องนี้ก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะลุงพลร้อนตัวหรือเปล่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ด้วยนะฮะ
ขนสุนัขนะครับหรือว่าสิ่งต่างนานาที่ไปค้นจากที่บ้านของเขานะครับ
เรื่องนี้นะครับ ทั้งลุงพลนะครับแล้วก็ภรรยาคือป้าแตนได้พูดเปิดใจกับเรานะครับ
อย่างลุงพลเนี่ยยืนยันว่าที่ผ่านมาเขาทำทุกอย่างเพื่อหลานสาวคือน้องชมพู่ตลอดนะ
เวลาให้สัมภาษณ์สื่อก็พูดไปตามความจริงไม่เคยแก้ต่างไม่เคยดักทางตำรวจล่วงหน้า
เพราะวันเจอศพน้องชมพู่เขาคือคนเดียวในครอบครัวที่เดินขึ้นไปดูศพหลานสาว
เหงื่อทั้งเศษเส้นผมหรือว่าอะไรต่างนานา
เสื้อผ้าน้องชมพู่ที่เอาไปคลุมศพให้เขาก็เป็นคนจับคนถือ
ส่วนป้าแตนเองนะครับภรรยาของลุงพลนะครับป้าแตนนี่เป็นป้าแท้ของน้องชมพู่
บอกว่าถ้าเกิดคดีนี้ จะมีการจับแพ้หรือจะมีใครสักคนไปรับเงินรับทองมา
เพื่อยอมรับผิดคดีนี้จะได้จบจะได้มีคนร้ายเนี่ย
แตนเชื่อว่าอย่าทำเลยทำไปแบบนี้เนี่ยไม่มีความสุขแน่
ที่ว่าเพิ่นต้องการอิสรภาพแบบใด แต่เราต้องการแบบนี้ อยู่จั่งซี้มีความสุข
ถ้าคนอื่นสิคิดแบบว่าเงินมาแทนแล้วก็เจ้าของเข้าไปแบบอยู่ในห้อง
อยู่ในแบบยากลำบากจั่งซั้นน่ะ อืมก็แล้วแต่ความคิดของคนเรา
ให้รับเหรอ เอาเท่าไหร่ดี
คงไม่แล้วมั้งครับ ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขามาทำคดีน้องชมพู่น่าจะตรงไปตรงมาครับ
ที่ผ่านมาก็คือทำเพื่อน้องชมพู่ ทำเพื่อหลานผม
ผมต้องการคนร้ายตัวจริงเท่านั้นพอเจ้าหน้าที่มา เก็บหลักฐานที่บ้าน
นักข่าวก็เข้าถามสัมภาษณ์เลยว่าเจ้าหน้าที่เอาอะไรไปบ้างผมก็พูดไปตามที่เจ้าหน้าที่เอาไปแค่นั้นเอง
ก็ไม่ได้สงสัย แก้เรื่องอะไรครับ แก้ข่าวทุกวันเลย แก้ทุก
แก้ทุกข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้านักข่าวถามผมก็ต้องตอบไม่ใช่การแก้ต่าง
ถ้าถามผมก็ตอบถ้าไม่ถามผมก็ไม่ตอบ
ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เดี๋ยวเราตามให้ต่อนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ห้าสิบสี่วันแล้วนะครับก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของคนร้ายออกมา
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้วันที่ห้าสิบห้าก็ติดตามกันต่อกันแล้วกัน ครับ ค่ะ